ปุ้ยพาไปดูต่างจังหวัดหน่อยนะคะ
ขึ้นเหนือไปที่จังหวัดเชียงใหม่บ้านเกิดพี่บุ๊คเลย

เจียงใหม่นี่โอ้โหบรรยากาศคึกคักเหมือนกันนะคะ
จะบอกว่าเห็นไหมคะเข้าคิวซื้อของดำแปดอย่างไปถวายพระราหู

คือจะบอกว่าต้องแบ่งคิวอะพี่บุ๊คต้องแบ่งรอบเข้าไปค่ะ

ก็เดินทางไปไหว้บูชาพระราหูภายในศาลพระพิคเนตอาเขตเชียงใหม่นะคะ
อย่างที่บอกไปโอ้โหล้นค่ะแน่นค่ะ
เพราะฉะนั้นแล้วเจ้าหน้าที่บอกว่าเพื่อเป็นการลดความแออัด

ใช่ค่ะก็จะได้ประกอบพิธีได้ถูกต้องนะคะ
ทีนี้ผู้คนส่วนหนึ่งที่เดินทางมาบูชาพระราหูในคืน
เมื่อคืนบอกว่าอยากบูชาเพื่อความเป็นสิริมงคล
ตามความเชื่อแล้วก็เป็นการเสริมสร้างกำลังใจ
ในภาวะที่เศรษฐกิจย่ำแย่แล้วเราเผชิญกับโรคโควิดสิบเก้าด้วยนะคะ
หวังว่าหลังจากนี้ไปชีวิตจะดีขึ้น
โดยเฉพาะสองราศีหลักที่พระราหูย้ายเข้ามา
ก็คือราศีเมษกับราศีตุลนะคะ
ราศีเมษนี่ถือว่าเป็นราศีเจ้าภาพเลยนะ
ราศีตุลเป็นราศีเจ้าภาพร่วม
ใช่ค่ะนะคะทีนี้หลังจากที่ทำพิธีเสร็จแล้วนะคะ
บางคนก็พาไปหมุนลูกแก้วพระราหูเรียกทรัพย์นี่

วันนี้วันที่สามสิบเอ็ดแล้วใช่ไหมพรุ่งนี้ก็ผลรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลออกแล้วนี่
นี่ค่ะต้องการเอาตัวเลขจากตรงนี้แหละค่ะ
ไปเสี่ยงโชคซื้อลอตเตอรี่เห็นไหมคะ
ด้านหน้าปุ๊บออกมาปั๊บนี่คือพ่อค้าแม่ค้า
รู้งานเลยตั้งแผงรอเลย
แล้วออกมานิดเดียวซื้อเลขได้เลยค่ะ
จากที่เชียงใหม่ไปที่นครปฐมครับวัดสว่างอารมณ์
เขาก็มีการจัดพิธีไหว้ราหูเช่นกันครับ

หลวงพ่อแป๊ะเจ้าอาวาสวัดเนี่ยนำพระสงฆ์สวดนพเคราะห์บูชาพระราหู
แล้วก็มีการผูกโยงสายสินไว้บนศีรษะด้วย

ใช้เวลาทำพิธีกว่าสองชั่วโมงก็เสร็จสิ้นครับ
หลังเสร็จพิธีแล้วเนี่ยจุดประทัดเลย
เพื่อเป็นการเอาเลิกเอาชัยครับ

เห็นไหมฮะ คงไม่ต้องบอก พร้อมกันนี้ครับ โอ้ชัดเจน
หลวงพ่อแป๊ะได้ปะพรมน้ำมนต์ให้สาธุชน

สาธุสาธุนะคะ
คุณผู้ชมมาดูความเคลื่อนไหวของนายไพรวันวรรณบุตรกันหน่อยนะคะ
นี่เป็นอดีตพระนักเทศชื่อดัง

ทำให้เราต้องตีความกันอีกแล้วนะคะ
ออกมาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับพิธีไหว้พระราหู

เขาพากันไปไหว้ยักษ์ตัวขาดครึ่งท่อน
ซึ่งเป็นทั้งขี้ขโมยและอันทภาณ
เพราะหวังว่ายักษ์ตัวขาดขี้ขโมยแบบนั้น

นายไพรวัลยังโพสต์อีกว่าศรัทธาใครศรัทธามัน
แต่ความศรัทธาบางอย่างเป็นความศรัทธาที่เละเทะ

มีชาวพุทธจำนวนไม่น้อยที่ด่าพระด่าวัดไม่น่าศรัทธา

แต่ในขณะเดียวกันคนพุทธพวกนี้
ก็เห็นยังเข้าวัดบูชาทำพิธีไหว้ยักษ์ไหว้งู
ทำเรื่องที่ผิดแล้วโทษใคร

มันเสื่อมเพราะพระหรือจริงแล้ว
ก็เพราะคนพุทธทั้งหมดนี่แหละ

บางคนก็ขอบคุณที่ช่วยกันเตือนสตินะครับ

แล้วก็นี่ทิศภัยวันก็เข้าไปตอบอะไรเยอะแยะเลย
กลัวเรื่องของธุรกิจความเชื่อไงคุณ
เขาออกมาเตือนกันเรื่องนี้นะฮะ

พระราหูครั้งนี้เป็นเทวีโชค
เทวีโชค เทวีโชคราศีตุลที่อาจจะพระราหูเข้า

มือที่สาม มือที่สาม
คุณปุ้ย ยังไงต่อ